นี้ไปดูกันหน่อยเหตุก็เพราะว่า
ภรรยาเนี่ยติดมือถือ
แชทออนไลน์แชททั้งวันนอนแชทก็ยิ้มไป
สามีไปต่อว่าไปทักไปทวงก็โดนด่ากลับ
ทนไม่ไหวคุณผู้ชมทะเลาะกันมาหลายวัน
ควักปืนลูกซองยิงภรรยาตายคาบ้านเลยครับ
เหตุผลเพราะติดออนไลน์มากเกินไป
แล้วเจ้าโทรศัพท์เนี่ยสามีเป็นคนซื้อให้ด้วยนะ
ถูกต้องมันคือแบบอาจจะอดรนทนไม่ไหวแล้วนะฮะ
ตำรวจสพศรีบัวทองที่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะครับ

มีเหตุสามียิงภรรยาเสียชีวิตในบ้าน
อยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลวังน้ำเย็นก็รุดไปตรวจสอบ

ลูกอยู่ในสวนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับ
ไปพบนายทศพรค่องม่วงอายุสามสิบแปดปี
เป็นสามีพอก่อเหตุก็ยืนรอมอบตัวเลย

ให้การแบบนี้เขาเนี่ยกับภรรยาเนี่ยทะเลาะกัน
เอาปืนลูกซองสั้นยิงที่บริเวณกลางหลัง
และภรรยาก็เสียชีวิตอยู่ในห้องนอนในบ้านนี่แหละ

แล้วก็ศพของนางอุสามาสิริอายุสามสิบสี่ปี
บริเวณกลางหลังก็มีบาดแผลถูกกระสุนปืนยิงเป็นบาดแผล
กระจายเต็มแผ่นหลังนอนคว่ำลงกับพื้นบ้าน
จากการสอบสวนสามีนายทศพรนะฮะก็บอกว่า
ก็อยู่กินกับภรรยามีลูกด้วยกันสี่คน
ตัวเองมีอาชีพเป็นคนงานเชื่อดหมูหารายได้เลี้ยงครอบครัว
เดือนที่ผ่านมาพอมีเงินเนอะก็ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้
ไม่ช่วยสนใจทำงานบ้านไม่ทำอะไรจนตัวเองเริ่มหวาดระแวงเอ๊ะ

คุยทำไมแชททุกวันทั้งวันเลย

ก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันไม่ได้มีการหลับนอนกับภรรยาเลย
สอบถามไปก็ถูกตะคอกถูกด่ากลับมาค่อนข้างจะรุนแรง
แล้วก็มีปัญหากันมาตลอดเรื่อยมาครับ
และช่วงหลังสังเกตเห็นภรรยาชอบนอนคุยโทรศัพท์
แล้วก็ยิ้มพร้อมกับหัวเราะอยู่เป็นประจำ
แล้วก็ชอบตีลูกทำให้ตัวเองนั้นต้องเลี้ยงลูกเอง

กระทั่งช่วงบ่ายของเมื่อวานมีปากเสียงกันค่อนข้างจะหนัก
แล้วเกิดบันดาลโทษะขึ้นมาหยิบปืน
แล้วก็ไปยิงเข้าที่กลางหลังของภรรยาหนึ่งนัด

ก็เลยรอมอบตัวกับตำรวจ
ไปฟังเสียงของผู้ก่อเหตุครับ
หลังจากสอบสวนพูดคุยกันว่าทำอะไรไปยังไงทำไมถึงทำแบบนั้น

ตำรวจก็คุมตัวไปส่งดำเนินคดีฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา

ลูกสี่คนใช่ไหมฮะแม่
เสียชีวิตพ่อเข้าคุก
ลูกสี่คนก็ต้องอยู่กันลำพัง

มันเกิดจากการติดออนไลน์ติดโทรศัพท์

บางคนเลิกกันทะเลาะกันก็เพราะติดโทรศัพท์นี่แหละฮะ
อันนี้เป็นอุทาหรณ์อีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นจริง